คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะที่เพชรชบูรณ์นะครับ
ช่วงเกือบเที่ยงเที่ยงวันนี้นะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีสามีภรรยาถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะฮะ
คือทางฝั่งญาติของฝ่ายชายเนี่ยฝั่งสามีเนี่ย
เขาบอกไม่มีคู่ขัดแย้งไม่มีคู่กรณีกับใครนะ
อ้าว แล้วก็คาดว่าจะเป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิงหรือเปล่า
เพราะเขาเคยมาตามหาฝ่ายหญิงอยู่ ค่ะ
คือสามีภรรยาคู่นี้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเขาเพิ่งคบหาอยู่กินกันได้ไม่นาน
บ้านพักหลังนี้นะครับอยู่ที่หมู่เก้าตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
นี่ฮะที่เกิดเหตุนะครับ คือเสียชีวิตคู่กันแบบนี้เลย อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ลานที่หน้าบ้านตรงนี้นะครับได้รับแจ้งเหตุเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ
เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ ฝ่ายของผู้ชายนะครับฝ่ายสามีที่เสียชีวิต
ชื่อนายสุรชัยวีรการอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
นายสุรชัยสภาพศพนี่ถูกยิงนะครับกระสุนเข้าขมับ หนึ่งแผลนะฮะ
แล้วก็มีถูกของมีคมฟันเข้าหลังหูซ้ายอีกหนึ่งแผล
ใกล้กับศพของนายสุรชัยนะครับมีศพของนางกัญญารัฐบุตรดาสุก
อายุสี่สิบเอ็ดปีที่เป็นภรรยา แล้วเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ได้แค่สิบห้าวัน
ถูกยิงกระสุนเข้าขมับขวาหนึ่งนัด
เสียชีวิตจมกองเลือดทั้งคู่
นี่เข้าขมับทั้งคู่เลยนะฮะกระสุนนะครับ ค่ะ
ที่เกิดเหตุมีร่องรอยข้าวของกระจัดกระจายนะครับ
ว่าเกิดจากการต่อสู้หรือว่าหลบหนีกันในช่วงเวลานั้น
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่สองปลอก
หัวกระสุนปืนหนึ่งหัวนะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
มีรถกระบะสี่ประตูของนายสุรชัยเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะฮะ
จอดอยู่ที่บ้านนี่คันนี้นะครับ
จากการสอบสวนพบว่าช่วงสายวันนี้มีพนักงานส่งพัสดุ
มาส่งพัสดุที่บ้านหลังนี้ มาถึงก็ตกใจแล้วฮะ
เจ้าของบ้านแล้วก็ภรรยาถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
เบื้องต้นตำรวจมุ่งประเด็นไปที่ปมเรื่องชู้สาวนะครับหรือว่าปมหึงหวงนะครับ
เพราะมีข้อมูลว่าอดีตสามีของนางกัญญารัฐ เขามาตามหาตัวนางกัญญารัฐอยู่
ญาติของนายสุรชัยก็ยืนยันตรงกันนะครับว่านายสุรชัยไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครมาก่อนไม่มีศัตรูที่ไหน
เพราะฉะนั้นคาดว่าสาเหตุมาจากสามีเก่าของฝ่ายหญิง ที่น่าจะตามมาล้างแค้น
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเพิ่งมาอยู่กินกับทางนายสุรชัยที่เป็นเจ้าของบ้านได้เพียงสิบห้าวัน
เราไปดูโพสต์สตอรี่เฟซบุ๊กของนายสุรชัยนะครับที่ตรวจสอบไปล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ลงรูปคู่กับนางกัญญารัฐเอาไว้ พร้อมข้อความบอกรักที่สุดนะเธอ
เพิ่งลงเมื่อสิบนาฬิกาวันนี้นะฮะ ค่ะ
ก่อนที่อีกสองชั่วโมงต่อมาเนี่ยพนักงานส่งพัสดุจะมาเจอศพที่บ้าน

เพราะตอนที่เขาได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพเนี่ยคือ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที

ตอนสิบนาฬิกายังโพสต์สตอรี่เฟซบุ๊กอยู่เลย
อาของนายสุรชัยนะครับคาดว่าที่หลานชายแล้วก็ภรรยาถูกยิงจนเสียชีวิต
น่าจะเป็นเรื่องชู้สาว ขอยืนยันว่าหลานชายไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
เป็นคนนิสัยดีเพื่อนฝูงรักใคร่ ญาติพี่น้องก็ไม่มีปัญหากัน
มีงานทำบุญหนึ่งร้อยวันให้กับพ่อของผู้ตายไปเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ถ้าจะมีเรื่องก็น่าจะมีสาเหตุจากเรื่องของภรรยาที่เพิ่งมาอยู่กินด้วยกันนี่แหละ
ที่เป็นคนนอกพื้นที่แล้วอดีตสามีเขามาตามหาตัวอยู่

ชัยที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับเขาก็ยืนยันนะฮะ ว่าปกติแล้วนายสุรชัยเนี่ยเขาไม่มีปัญหากับใคร มีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้า ส่วนนางกัญญารัตน์เขาเพิ่งเลิกกับสามีอดีตสามีมานะฮะแล้วก็เพิ่งมาคบหาอยู่กินกับนายสุรชัยนะครับ ส่วนปัญหาจะมาจากเรื่องค่ะ อะไรเนี่ย
ญาติบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุที่แท้จริงจะมาจากอะไร
ญาติญาติเองก็มารู้เรื่องตอนที่มีพนักงานเข้ามาส่งพัสดุที่บ้านนี่แหละ
ดกเรื่องอะไรมีไหม ไม่มีเลย ไม่มีนะครับ ครับที่เขาก็แบ่งกันหมดทุกคนพี่น้องเขา ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับผู้ใหญ่ชาญยอดสมบัตินะครับบอกว่า
มาหานายสุรชัยที่บ้านนะครับ ก็มาคุยธุระกันตามปกตินี่แหละ
มาหาเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองฮะประมาณเจ็ดโมงเช้า ยังเจอยังคุยกันอยู่เลย
มาเจอตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหม มีครับ ตอนนั้นมาคุยอะไรกัน
ผมมาธุระ ผมมาถามว่าไอ้ทะเบียนกันชนว่ามึงจะไปให้ให้ไปแจ้ง
เจ้าที่ เจ้าหัวหน้างานหัวหน้าไม่ใช่ หัวหน้าบ้าน อืมอืมอืมอืม
เราก็มาหาก็มาเจอมาคุยกันปกติ ตอนนั้นจำเวลาได้ไหม ไม่ได้

คือตำรวจตอนนี้กำลัง เร่งสืบสวนสอบสวนหาตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
กำลังแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดในระแวกบ้านของผู้ตาย

ตามที่เข้ามาในพื้นที่พื้นที่หมู่เก้าตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
ตอนนี้เนี่ยตำรวจไปเจอรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยอยู่คันหนึ่ง ค่ะ
ที่ขี่อยู่ในพื้นที่ในช่วงเวลาใกล้ใกล้เคียงกับจุดที่
ช่วงเวลาที่เขาจะมีพัฒนาพัสดุมาเจอศพนะฮะเดี๋ยวกำลังแกะรอยแล้วก็สืบสวนสอบสวนต่อนะครับ